พูดถึงเรื่องสถานที่ที่จะไปเที่ยว

ไปดูทุ่งดอกทานตะวันที่บานสะพรั่งในช่วงนี้ครับ

ไปที่บ้านเที่ยงธรรมหมู่เก้า
เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเป็นอย่างมากเลยนะครับ
อยู่ใกล้แถววัดดอนฝ่ายบ้านเที่ยงธรรมตำบลชัยนาศอำเภอเมือง

มีทุ่งทานตะวันบานสะพรั่งสวยงามกว่าสิบไร่
เขาบอกว่าแต่เดิมบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่มันว่างเปล่าโล่งโจ้ง

รักนะไม่พูดมากเจ็บคอ

เขาปลูกเอาไว้ทานตะวันในพื้นที่ของวัดจำนวนกว่าสิบไร่
จากทั้งหมดเนี่ยสามสิบไร่นะครับ
ตอนนี้เนี่ยบรรดาดอกทานตะวันก็ออกดอกสวยงามแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็ร่วมมือกันตกแต่งสถานที่ภูมิทัศน์ภายในบริเวณทุ่งทานตะวัน
ให้มีมุมสวยเอาไว้ทำไม

ถ่ายไปชบชับชบชับชบชับโอ้

ตอนถ่ายนี่ไม่เคยร้อนเลยนะครับ
นี่ถ้าร้อนนะที่นี่เขามีบริการให้น้ำดื่ม

แล้วอาหารนะก็มีให้แบบฟรีด้วย

แล้วก็มีเต็นต์บริการให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ

แต่ถ้าหากว่าไปแล้วผมแนะนำหน่อยแล้วกัน

เพราะว่าเขาจะมีกล่องรับบริจาคครับ
เป็นบริจาคค่าบริการนี่ แหละ ก็ ใส่กันลงไปแล้วแต่ศรัทธานะครับแล้วเงินทั้งหมดนะครับที่รับบริจาคมาเขาจะเอาไปถวายให้ อ๋ อ
ดอนฝ่ายครับทุกบาททุกสตางค์นะเพื่อทำการทำนุบำรุงศาสนาแล้วก็ เป็นเงินที่เอาไว้ใช้จ่าย
ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่แห่งนี้ด้วย
เอาล่ะครับเขาบอกว่าตอนนี้กำลังดำเนินการปลูกเพิ่มอีกนะ

ไร่ที่เหลือจะปลูกต้นทานตะวันให้หมดเลย

แต่ที่เห็นตอนนี้มีอยู่สิบไร่ที่เป็นทุ่งดอกทานตะวันแบบนี้
เดี๋ยวจะจัดให้ครบเลยทีเดียวทั้งสามสิบไร่
แล้วเชื่อว่าจะบานสะพรั่งพร้อมกันในช่วงปีใหม่

โอ้โหพอปีใหม่ปุ๊บดอกทานตะวันบานสะพัง
รับการฉลองปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พอดี
โอ้โหพอพูดถึงปีใหม่แล้ว แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวก็ผ่านไปอีกปีนึงแล้ว
เราก็จะแก่ขึ้นอีกปีนึงแล้ว

ไม่ใช่เท้ากานะคะเท้าใครก็ไม่รู้

พอขึ้นมาทีไม่รู้ลามไปถึงปากเลย
ไม่เกี่ยวกับปีแล้วล่ะหน้าหนาวนี่ปากแตกหรือเปล่า?